ต้องทำยังไงให้แก๊ปเนี่ยมันแคบที่สุด

คือโอกาสที่จะเป็นนายกมันไม่มี

ถ้ามีเลือกตั้งเราก้าวทิศแรกแล้ว
วันนี้เราเป็นพรรคการเมืองที่สามารถสร้างมิติใหม่
วันนี้มันมีคนมากมายนะครับที่ออกมาติดตั้ง

คนส่งมาคนละยี่สิบบาทร้อยบาทเต็มไปหมดเลย
ผมมีเงินบริจาคเพียงแค่หก หกล้านกว่าบาทเองนะ

ถ้าคะแนนส่วนตัวของมาร์คเนี่ยมีสักสองล้านเนี่ย
ผมได้สอสอตั้งยี่สิบกว่าคนเลยนะ

ไม่รู้จะได้เงินได้สสหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ

ถ้าจะต้องชูผมบอกกับแฟนคลับไปแล้วว่าเฮ้ย

ครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้
แต่ถ้าเราได้ไปร่วมรัฐบาลเนี่ยถามว่าคุณยอมรับเงื่อนไขผมหรือเปล่า เออถ้าเกิดผมไม่ได้รับเงื่อนไข อืม

จะชูใครผมก็ไม่รู้ว่าใครจะได้คะแนนนำ
แต่ผมเชื่อว่าคนที่ที่เขามีสองร้อยห้าสิบในมือ

ที่จะได้สอสอเยอะนะครับ

ทำไมคุณมาถึงมั่นใจอย่างนั้น คุณอัศดา